รั่งเศส ยานิสลาลินี่ครับ จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ
ดินแดนน้ำหอมครับกับทางด้านโดดเด่นพอตจานแสนชัยครับ
ชกจากประเทศไทยจังหวัดสุรินถิ่นช้างครับ
ดูครับกำปั้นซ้ายแย่เข้ามาเติมด้วยแข้งขวายานิสโอ้โหนี่ครับ
ทนจริงครับโดดเด่นโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ
และนี่ครับศอกซ้ายสับเข้าไปครับ จังหวะสวนด้วยศอกซ้ายของโดดเด่น
ก็ทำได้ดีครับแต่ยานิสนั้นไม่มีอาการเหมือนกัน
ครับตอนนี้ไปบนเวทีก่อนดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ
มวยเดือดขนาดนี้เราไปลุ้นกันก่อนเลยว่ารางวัล The Hero Prize จะออกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
Hero for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน.
ทั้งคู่ได้ไปคนละ หนึ่งร้อยสิบ องศาครับ อีกนิดเดียวจะได้ซูเปอร์แล้ว
ก็รับรางวัลฮีโร่ไพรส์คนละ ห้าพัน บาทไปเลย

หลังจาก๓ราวน์ของการต่อไปเราจะไปที่เจ้าเชียร์สกอร์คาร์ด
เพื่อเจ้าเจ้าเชียร์
Red Corner.
โดดเด่นทอต่อจานแสนชัย